ข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับใครฆ่าคุณลุงคนนี้อายุเจ็ดสิบห้าปี
แล้วก็เอาศพไปทิ้งไว้ริมถนน เบื้องต้นเนี่ยตำรวจพาลูกชายไปสอบสวน
ไปสอบปากคำครับไปเค้นสอบ นายเขมาอายุเจ็ดสิบห้าปีครับ
ท่านถูกนะฮะ เอาตัวอยู่ในรถเข็นเป็นศพแล้วนะ
เป็นรถเข็นสามล้อมาอยู่ในพงป่าย่านี้ริมถนนนะครับ
ถนนหลวงหมายเลขยี่สิบสี่จุดโค้งบ้านภัยศาลฝั่งขาเข้า
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำครับตำรวจสภประโคนชัย
แพทย์เวรหน่วยกู้ชีพไปร่วมกันชนสูตรนะครับแต่เมื่อพลิกศพพบความผิดปกติหลายอย่าง
ที่ศีรษะเนี่ยคล้ายถูกของแข็งทุบตีกระโหลกเปิดครับใบหน้าร่างกาย
คล้ายกับถูกของมีคมเฉือนตรงคอตรงท้ายทอยมีรอยถูกแทงครับ
แล้วก็ยังพบรถจักรยานยนต์จอดทิ้งไว้หนึ่งคันแต่ไม่มีร่องรอยการเฉียวชนอะไรนะ
นะครับปิ๊งเลยไม่มีรอยเฉียวชน เชื่อว่าผู้ตายไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุแน่นอน
เป็นฆาตกรรมอำพลางครับ ตำรวจลงพื้นที่บ้านของผู้ตายนะครับ
ในบ้านเนี่ยพบมีดพระยาวหนึ่งด้ามอยู่หลังตู้แล้วก็มีดพระสั้นอีกหนึ่งด้ามตกอยู่ครับ
หลังบ้านเนี่ยมีที่นอนถูกเผามีร่องรอยถูกเผามีคราบเลือดที่หน้าบ้าน
แล้วก็มีรอยคล้ายรถลากอยู่ที่พื้นดินนี่ฮะที่นอนที่ถูกเผานะครับ
เราค่อยค่อยไปดูตามหลักฐานนะฮะ แล้วก็ยังไปเจอนะครับ
รอยเลือดหยดเป็นทางนะครับทิศเดียวกับที่
อ่านี่แหละครับสงสัยสิตำรวจเขาบอก
ชัชวานอายุยี่สิบแปดปีลูกคนที่ห้าของผู้ตายนะ
เจ้าหน้าที่เรียกมาสอบครับให้การบอกว่าเขาอยู่บ้านกับพ่อ
อยู่กันแค่สองคน ช่วงเมื่อวานนี้นะ
พ่อลากที่นอนของเขาเนี่ยออกมาแล้วจุดไฟเผาไม่รู้พ่อทำทำไม
แล้วพ่อก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปช่วงตีสามยืนยัน

ตำรวจตรวจสอบสภาพร่างกายของลูกชายคนเล็ก
เล็บมือแผลที่เท้าไหนถอดเสื้อให้ดูสิมีแผลอะไรไหมถอดเสื้อดิ
แล้วก็คุมตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพักครับเนื่องจากยังพบพิรุธหลายอย่าง
คำให้การหลายจุดมันไม่สอดคล้องกันตำรวจเขาฟังแล้วเขาเอ๊ะ
ระหว่างนั้นลูกชายคนโตของผู้ตายมาถึงครับ
แล้วปรีเข้าไปทำร้ายนายชัชวานเลยครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่าเชื่อเหลือเกินว่าน้องนี่ฮะมาแล้วพี่ชายคนโตปรีเข้ามาโอ้โหจะใส่น้องเลย
บอกเชื่อเลยน้องต้องเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อลองฟังพี่เขาเล่าฮะ
เพราะอะไรสงสัยว่าน้องทำอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์

ครับคือเชื่อว่าน้องชายฆ่าพ่อ
ครับ เพราะว่า ในวันก่อนๆผมเคยมาก็มันคิดว่าจะทำร้ายพ่ออยู่อยู่ครั้งหนึ่ง

อาการป่วยมัน มันเป็นไงคนที่ว่า

คุณผู้ชมครับล่าสุดครับสอบปากคำเค้นสอบเค้นสอบอยู่หลายชั่วโมง
ชัชวานรับสารภาพครับคุณผู้ชมฮะ
รับสารภาพว่าฆ่าพ่อจริงครับ
เขาอ้างว่าพ่อเมาหรือมีปากเสียงกับเขา
แล้วรำคาญก็เลยไปคว้ามีดมาทำร้าย
กล้องวงจรปิดคุณผู้ชมครับจับภาพผู้ก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วลากรถเข็นนะ
หลังจากนั้นก็เดินเท้ากลับมา
หมาแถวนั้นก็นะฮะวิ่งตาม
ผู้ก่อเหตุบอกว่าเอาร่างของพ่อเนี่ย

ชัชวานเดินไปแล้วหมาเห่ากันเกลียวเลยนะครับ
เขาบอกว่าเอาร่างพ่อเนี่ย
ขึ้นรถเข็นแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ลากไปทิ้งครับ
ส่วนที่ทำไปนะ คุณผู้ชมครับ
เขาบอกไม่รู้สึกผิดเลยแล้วไม่ขอโทษด้วยครับ
พ่อด่า ฮะ โดนพ่อด่า พ่อพ่อด่าเรื่องอะไร ใช่ครับ เรื่องเรื่อยเปื่อยของแกครับ ไม่ได้ทำงาน
การหรือว่าไง อะไรประมาณนั้นครับ แล้วเราใช้อะไรทำร้ายคุณตา พ่อเรา

คอครับ สามถึงสี่ครั้งครับ แทงไปกี่ครั้ง อืมแล้วเราก็เอาศพออกมาข้างนอกใช่ไหม
ที่เราเผาที่นอนเราได้เผาไหม ที่ที่เราเผาที่นอนเพราะ เผาครับ
เลือดมันเปื้อนที่นอนหรือว่าไง อยากพูดได้ถึงพ่อไหม อยากอยากขอโทษพ่อเป็นญาติไหม ไม่ครับ ไม่มีครับ ไม่ครับ ประมาณนั้น คุณผู้ชมครับไปตรวจสอบประวัตินะ

แต่ก่อนเป็นทหารเนี่ยมีประวัติ

ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับญาติของพ่อเขาเนี่ย
บอกว่ามีอาการคล้ายเป็นผู้ป่วยจิตเวทครับ

มันก็มียาเสพติดเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย

สรุปว่าลูกชายเป็นคนฆ่าพ่อนะคะ